ก็เลยรวบรวมบรรดาศิลปินนะคะที่สู้ชีวิตกันหนักมาก
เส้นทางกว่าจะมีวันนี้กว่าจะประสบความสำเร็จมาได้
ไม่ง่ายเลยจะมีใครกันบ้างติดตามจากรายงานค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกสำหรับนักร้องหนุ่มขวัญใจแม่ยก
ไรอันกาดบัณฑิตชายหนุ่มวัย๑๙

แต่กว่าจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีคนรู้จักได้อย่างทุกวันนี้
ก็ต้องผ่านเวทีชีวิตมาแล้วนับไม่ถ้วน
และผ่านเรื่องราวที่เข้ามาเป็นบททดสอบมากมาย
แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าชายหนุ่มผู้ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาคนนี้
ต้องสู้และอดทนเพื่อวันหนึ่งครอบครัวจะได้มีชีวิตที่สุขสบาย
ไรอันเปิดใจเล่าเส้นทางชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบให้ฟังว่า
ครอบครัวไม่ได้มีฐานะร่ำรวยแถมนำซ้ำยังมีหนี้สินอีกมากมาย
ในฐานะที่เป็นลูกชายก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่
ช่วยเหลือครอบครัวเท่าที่จะทำได้
เดินทางประกวดร้องเพลงตามเวทีต่าง
ชนะบ้างแพ้บ้างแต่ก็ไม่ท้อ
ในที่สุดก็ทำให้เห็นแล้วว่า
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
และเชื่อว่าน้องไรอันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนค่ะ
เราขัดสนจริงช่วงนั้นแล้วก็อยากจะแบบว่าหาเงินมาช่วยพ่อแม่มากเลยใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของเวลาแล้วถ้าเกิดว่าช้ากว่านั้นสักสองวัน
ผมจะไปสมัครงานอย่างอื่นแทนแล้วอะไรอย่างนี้
เราอยากเป็นอีกหนึ่งทางของครอบครัวที่หารายได้ได้ด้วย
ตอนนั้นที่ยังไม่ได้มาร้องเพลงไม่มีงานอะไรอย่างนี้ครับอยู่บ้านเฉย
ก็ในช่วงปิดเทอมด้วยอะไรด้วยก็พยายามที่จะแบบไม่ไม่ต้องการอะไรเลย
แค่แบบตื่นมากินข้าวแค่นั้นทุกอย่างผมไม่ได้อยากต้องการซื้ออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือพัดลมก็เปิดตัวเดียวในบ้านคือไม่อยากให้มันค่าไฟมันก็เพิ่มขึ้นอะไรด้วย

ส่วนคนนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักร้องนักแต่งเพลงที่สู้ชีวิตมาก
ถึงมากที่สุดสำหรับเจี๊ยบนิสา
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินลูกทุ่งแนวหน้าของวงการ
แต่งเพลงให้กับนักร้องคนไหนก็โด่งดังเป็นพลุแตก
ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่นักร้องหลายคนอยากร่วมงานด้วยมากที่สุด
เบื้องหน้าที่ดูสวยหรูแต่เบื้องหลังชีวิตจริงยิ่งกว่าละครค่ะ
บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมีเงินติดตัวเพียงสิบเจ็ดบาท
ใช้ชีวิตสุดรันทศกินข้าวกับมาม่าหลายครั้งหลายมื้อ
ดื่มน้ำก๊อกในห้องน้ำหญิงเพื่อใช้ชีวิตให้อยู่รอดวันต่อวัน
และมีเวลาว่างก็จะรับจ๊อปทำงานที่สุจริตทุกอย่างที่ได้เงิน
เพื่อเอามาใช้หาเลี้ยงครอบครัว
และถึงแม้ว่าโลกจะโหดร้ายแค่ไหนแต่เธอก็ยิ้มสู้ให้โลกตลอด
พร้อมขอบคุณความจนที่เข้ามาเป็นบททดสอบในชีวิต
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ในที่สุดเจี๊ยบนิสาก็ประสบความสำเร็จ
สามารถสร้างบ้านให้ครอบครัวได้อยู่สุขสบายด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ
ตอนอยู่ปีหนึ่งหนูไม่มีตังค์ซื้อข้าว
หนูจะขอแม่หนูก็รู้ว่าแม่ต้องไปเบิกเท่าแก่แล้วแม่ก็ต้องโดนว่าโดนอะไรแน่นอน

หนูซ้อมดนตรีจะไปดนตรีไทยกับคุณครู

หนูกินมาม่าแล้วหนูเอาข้าวซื้อข้าวมาใส่ค่ะข้าวเหนียวผสม
ปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งหนุ่มหล่อเสียงดีที่มาแรงสุด
สำหรับการทัศนะเจ้าของเพลงฮิตที่กำลังโด่งดังในโซเชียล
คาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย
ที่มียอดวิวสูงถึงสี่สิบแปดล้านวิว
ตอนนี้กำลังปังสุดเลยล่ะค่ะ
ด้านคนบันเทิงเองก็โคเวอร์กันเยอะมาก
ทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงที่รู้จักในวงกว้าง
แต่ถ้าพูดถึงเส้นทางชีวิตของลูกทุ่งหนุ่มคนนี้
บอกเลยว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ต้องทำงานร้องเพลงและเก็บเงินส่งครอบครัว
รวมถึงส่งตัวเองเรียนด้วย
ล่าสุดเจ้าตัวเปิดความรู้สึกผ่านโซเชียล
หลังจากนำเงินจากค่าจ้างร้องเพลง
จ่ายให้กับทางมหาวิทยาลัย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยค้างค่าเทอมไว้หลายเทอม

ต่างก็พากันชื่นชมในความพยายามของลูกทุ่งหนุ่มคนนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
เส้นทางชีวิตแต่ละคนไม่ง่ายเลยนะพี่แจ๊คนะ

แล้วต้องบอกว่าณวันนี้ประสบความสำเร็จมาได้ครึ่งทางแล้ว

น้องรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการค่ะ
น้องรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการกันนะครับ
สำหรับเรื่องเส้นทางชีวิตเนี่ยนะฮะมันก็หลาก
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ